ดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันที่สองครับ
คุณผู้ชมครับเขาบอกโอ้โหดุเด็ดเผ็ดมัน
แล้วถ้าเปรียบมวยเนี่ยเขาบอกว่ามวยถูกคู่กันจริงฮะ
เอาไปดูบรรยากาศวันที่สองครับ
ฝ่ายค้านเปิดอภิปรายนะครับโดยใช้ขุนพลเบอร์ใหญ่เลย
คุณประเสริฐนะฮะจันทรรวงทองเป็นสสนครราชศรีมา
แล้วก็เป็นเลขาธิการพักเพื่อไทยด้วยใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่ชนใหญ่อภิปรายนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย
ในประเด็นการทุจริตถุงมือยางภาคสอง
มีการเปิดหลักฐานให้เห็นถึงเส้นทางการเงินของบริษัทเอกชนหลายแห่ง
ที่อยู่ในโครงการการรับเงิน
ซึ่งบริษัทเหล่านั้นนะครับพบว่ามีเพียงที่ตั้ง
แต่รูปแบบบริษัทมันไม่มี นะฮะ อืม
แล้วความผิดปกติในการแต่งตั้งผู้มารับผิดชอบ
องค์การคลังสินค้าหรือว่าอคศด้วย
ทั้งนี้นายจุลินลุกขึ้นชี้แจงครับแล้ววันนี้ท่าทีดุดัน
สีหน้าดุดันยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ดำเนินการทางกฎหมายกับผู้เกี่ยวข้องไปแล้ว
การกระทำความผิดถุงมือยางเนี่ยส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้น
ก็ได้ดำเนินการชดใช้นะครับเช่นเดียวกับคดี
เขาใช้คำนี้นะ รับจำนำข้าวของพวกคุณน่ะลองไปฟังดูสิอะ ท่านบอกว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์มีพฤติกรรมปล่อยปละละเลย ไม่ติดตามแก้ไขปัญหาการทุจริต เพื่อให้มีการชดใช้ความเสียหาย
ที่เกิดขึ้นแก่รัฐหรืออกส ก็ผมกำลังอธิบายว่าผมติดตามความเสียหายยังไง และมันไม่ไม่ได้เกี่ยวก้อนเดียว เฉพาะทุจริตถึงมือยาง ยังมีทุจริตจำนำข้าวอีก เงินก้อนนี้จึงเป็นสิ่งที่อกสก็เป็นภารกิจต้องติดตาม
เนี่ยดูหน้าสิคุณจุลินดุเดือดมาก

เนื้อหาการอภิปรายเนี่ยมันเป็นข้อสงสัยที่มาจากประชาชนในประเทศ
เลยครับ พี่น้องประชาชนวันนี้เนี่ย เขาอยากฟังเรื่องเส้นทางการเงินที่กระบวนการทุจริตเนี่ย เกี่ยวกับทุจริตถุงมือยาง สองพัน ล้านบาทเนี่ย ว่ามันไปถึงไหนแล้ว ท่าน
อย่าบ่ายเบียงไปเรื่องอื่นสิครับ เอาเรื่องอื่นมากลบ
ท่านเป็นอย่างนี้เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ตั้งกรรมการสอบวินัยครับ อ้าวอีกรายครับคุณผู้ชมครับมาจากพรรคประชาธิปัตย์ก็ถูกจัดหนักไม่แพ้กันคุณนิพนธ์บุญญามณีวันนี้ถือเป็นไฮไลท์ของการอภิปรายเหมือนกันถูกจับจ้องมากท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ นายประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลุกขึ้นอภิปรายในประเด็นโครง
เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเพื่อช่วยแก้ปัญหาความล่าช้า
ในการออกโฉนดแล้วก็กระจายการถือครองที่ดิน
ให้ประชาชนและเกษตรกร
แต่คุณประเสริฐพงศ์ชี้บอกนี่มันกลายเป็นว่าโครงการนี้
เข้าข่ายออกโฉนดที่ดินผืนงามเอื้อในทุน
แล้วก็เครือข่ายของตัวเองมันคล้ายกับนั่นน่ะนั่นน่ะ
สพกสี่ศูนย์หนึ่งน่ะเขาชี้ไปนู่นเลย
แต่ทั้งนี้ครับนายนิพนธ์ลุกขึ้นชี้แจงนะครับ
คือมีการลำดับเรื่องราวปมการมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับหลากหลายบุคคลเลยนะครับ
รวมถึงคดีหัวประมูลในสมัยเป็นนายกอบจสงขลา
แต่ยังไม่สรุปเข้าเรื่องปมที่ดินที่เขาอภิปราย
จนในที่สุดโอ้โหมีการทักท้วงกันกลางสภาครับ รัฐมนตรีเนี่ยน่าจะอภิปรายนอกประเด็น นะครับคำถามเพราะว่าอย่างเพื่อนสมาชิกผมท่านประเสริฐพงษ์เนี่ย พูดเกี่ยวกับอบจเนี่ย
นาทีครับตอนนี้ก็สิบเจ็ดนาทีแล้วผมว่าเพื่อประโยชน์ของ สมาชิกนะครับผมว่าประเด็นหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องที่ดินนะครับคือเอาตรงนั้นให้ชัดนะครับผมว่าก็เข้าใจอยู่ครับว่าท่านอาจจะเตรียมการบ้านมาเรื่องนี้แต่ผมว่า ใช้เวลาอีกสามสิบนาทีให้ทีมงานท่านเตรียมข้อมูลเรื่องนี้

เพราะท่านน่าจะรู้น่าจะตอบตรงนี้มากกว่า
เพื่อประโยชน์ของประชาชนสภาและตัวท่านเองนะครับ
แต่หลังจากผ่านไปนานกว่าสามสิบนาที
คุณผู้ชมครับในช่วงท้ายนายนิพนธ์ชี้แจงประเด็นที่ดินดังกล่าวอย่างละเอียด
รวมทั้งอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างคดีที่ดินในจังหวัดสงขลา
แล้วก็คดีที่ดินของ แม่นักการเมืองรายหนึ่งในจังหวัดราชบุรีครับ
ไปรังวัดใช้ดาวเทียมรังวัดกันเลยครับ
ใช้ระบบดาวเทียม ไปรังวัด
ปรากฏว่าอยู่ในเขตป่าถาวรครับ
มันจึงต้องเพิกถอนนี่คือข้อต่างนะครับ
ผมไม่ประสงค์จะไปพูดเรื่องราชบุรีเรื่องอะไรอีกแล้ว

สำหรับตารางการอภิปรายวันนี้คุณผู้ชมครับ
ฝ่ายค้านอภิปรายรัฐมนตรีอีกหนึ่งคนก็คือคุณสันติพร้อมพัฒน์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
น่าจับตาเพราะอะไรคุณสันตินิสิตเก่าครับ
ศิษย์เก่าที่ไหนบ้างศิษย์เก่าไทยรักไทย
สิทธิ์เก่าพลังประชาชนสิทธิ์เก่าเพื่อไทย
ก่อนจะย้ายมาอยู่พลังประชารัฐกันครับคุณผู้ชมครับ
ร้อนแรงนะคะ ร้อนแรงจริง ๆ นี่วันที่สองนะคะ
คือจริงมันร้อน แรง ส่อเขามาตั้งแต่ตอนที่ทางฝ่าย ค้าน ก็ยังมีสิทธิ์เข้ายื่นต่อและEast
เขาปล่อยอินโทรมาแล้วโอ้โหทำมาซะ
ดุเดือดทีเดียว ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้ครับ
คือร้อนขนาดไหนคุณผู้ชมถึงขั้นต้องมี การแบบ เบรกการ ประชุม ก่อนนะคะเจ้า หน้าที่ เช็คดูหน่อยครับ
เพราะว่ามันอยู่มันมีสัญญาณไฟไหม้ดังขึ้นมา

เนี่ย มันมีสัญญาณดังขึ้นมาแบบนี้ค่ะ

ไม่ทราบนะคะที่มาที่ไปไม่รู้
แต่ถ้าเสียงดังแบบนี้โอละหมานแน่นอน
เพราะดังในห้องประชุมสภาก็ต้องยุติการประชุมชั่วคราวค่ะ
คือมันเป็นสัญญาณเตือนไฟไหม้ ในสภามันทำงานขึ้นมาเสียงดังลั่นเลย
ก็ต้องหยุดชั่วคราวตอนประมาณสักบ่ายโมงสี่สิบห้าต้องหยุดก่อน
หนักสุดเนี่ยเสียงสัญญาณดังค้างทั้งในห้องประชุมและนอกห้องประชุมค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องออกตรวจสอบกันจ้าละวัน
จนกระทั่งตอนประมาณบ่ายสองโมงสิบห้านาที
คือรวมแล้วประมาณกว่า สามสิบ นาทีสัญญาณถึงได้หยุดลง
คือมันดังยาว ขนาด นั้นเลย อะนะ ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยื่นต่อแล
อย่างละเอียดว่าสัญญาณเตือนมันเกิดจากอะไร
แล้วก็ให้ตรวจสอบรอบอาคารรัฐสภาเลยค่ะว่าเจ้าหน้าที่
มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแล้วให้รายงานทันที
เพราะว่ายังต้องใช้ที่นี่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
แล้ว ยี่สิบสาม ก็ลงมติยังต้องใช้อีกยาว

แล้วก็มีรายงานบอกว่าเมื่อตอนเช้า

จะเดินทางมาถึงสัญญามันก็ดังมาแล้วครั้งหนึ่ง

ก็ต้องหยุดก่อนเลยค่ะหาสาเหตุเลยว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เลิกลักแล้วหลายคนเลยแหละนะครับ สัญญาณ ดังขึ้นมา มายังไงคะเนี่ย